ป่าเสื่อมโทรมจนเกิดวิกฤตภัยแรง
เป็นที่มาของโครงการโปรยเมล็ดพันธุ์เพิ่มพื้นที่ป่า
กระทรวงเกษตรและสหกรได้เลือกพื้นที่รุ่มน้ำป่าศักดิ์เป็นอันดับแรก
แล้วก็คาดว่าหลังจากหวานเมล็ดพันธุ์ลงไปแล้ว
ปีข้างหน้าต้นไม้ก็จะเพิ่มขึ้น
กลายเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์
โดยโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
เจ้าหน้าที่ค่อยโปรยเมล็ดพันธุ์พืชกว่าสิบสายพันธุ
เช่นมะค่าโมง สมสาร สาธร ไผ่นางนวล
ห่อหุ้มด้วยดินเหนียวขนาดต่างทั้งเล็กและใหญ่
ตามขนาดของเมล็ดพันธุ์
เครื่องบินทำฝนหลวงจะหย่อนเมล็ดพันธุ์ลง
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการเทสารฝนหลวงครั้งสุดท้าย
ในขณะที่เครื่องบินอยู่เหนือพื้นที่เป้าหมาย
ซึ่งก็คือพื้นที่ สามพันห้าร้อย ไร่ รอบๆลุ่มน้ำป่าศักดิ์
เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะไปงอกงาม
บนพื้นดินของอุทยานแห่งชาติหลายแห่ง
เช่นอุทยานเขาค้อและน้ำหนาว
อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเล่าว่า
เจ้าหน้าที่โปรยเมล็ดพันธุ์อยู่ที่วันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อเที่ยวบิน
อันนี้ส่วนที่ประชาชนจะได้รับก็คือความยั่งยืน
เมื่อเมล็ดพันธุ์พืชนี้ เจริญเติบโต
แหล่งต้นน้ำก็จะมีความชุ่มชื้น

เขื่อนป่าสักก็จะมีศักยภาพ
ในการที่จะเก็บกักน้ำ
มีปริมาณน้ำไหลเขื่อนอย่างเข้าเขื่อนสม่ำเสมอ
อันนี้ก็คือก็ต้องใช้เวลา
ใช้เวลาประมาณ ห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ย
ต้นไม้พวกนี้ก็จะดูดซับน้ำ
แล้วก็คายน้ำลงมาลงสู่เขื่อนป่าสักเป็นน้ำท่า

ความชุ่มชื้นและเพิ่มพื้นที่ป่าทั่วประเทศไทยเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
การเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ จะต้องมีการห่อหุ้มดินเหนียวไว้แบบนี้
เพื่อที่จะรักษาน้ำหนักของเมล็ดพันธุ์เอาไว้

จะทำให้เมล็ดพันธุ์ลงบนพื้นที่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำค่ะ
และปีนี้นะคะก็เป็นปีแรกที่ได้มีการพ่นสีลงบนเมล็ดพันธุ์ค่ะ
เพื่อที่จะได้ตรวจสอบภายหลังได้ว่า
เมล็ดพันธุ์นี้ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
หรือว่าเป็นเพราะว่าการโปรยทางอากาศนั่นเองค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

แต่ว่าเราก็กำหนดเป้าหมายไว้นะครับ
ในพื้นที่อย่างน้ำหนาวก็ดีหรือว่าเขาค้อก็ดีนะครับ
ทั้งสองพื้นที่เนี่ยกำหนดเป้าหมายเป็นเป็นเป็นพิกัด

ประมาณแต่ละพื้นที่ก็ประมาณสัก พันถึงสองพันไร่นะครับ
ที่เราคิดว่าจะมุ่งเน้นเป็นเป้าหมายสำคัญ
ทั้งสองพื้นที่เลยนะครับทั้งเขาค้อและน้ำหนาว
ปฏิบัติการครั้งนี้ใช้ระยะเวลา เก้า สัปดาห์
โดยเริ่มวันนี้เป็นวันแรกไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพัน
ตลอดโครงการนี้เตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้ทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย เมล็ดพันธุ์

คาดว่าจะสามารถเพิ่มต้นไม้ได้ ห้าถึงหก แสนต้น
และภายในระยะเวลา ห้าถึงหก ปี
ผืนป่าในลุ่มน้ำป่าศักดิ์จะกลายเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์
เป็นต้นน้ำช่วยเติมน้ำเข้าเขื่อนได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน